ที่นี่คือโกดังชองลุกโกดาแลนด์ เป็นของเพื่อนผม เขาชื่อแหลม
อาลี ถ้าโดนทำของหรือโดนยินเข้า ปกติมันจะรักษาไม่ยาก
แต่ลูกชายของคุณโดนหนัก เพราะยินมันไม่ต้องการสูญเสียผู้สืบทอดตระกูลไสยศาสตร์
มันเลยสู้สุดแรงถึงแม้ข้างในมันจะถูกแผดเผาด้วยกุรอานก็ตาม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวอย่างภาพยนตร์ที่เรากำลังจะแนะนำ
ศักดิ์นะคะและอีกหนึ่งท่านค่ะคุณฮามีซีหรือว่าคุณซีนักแสดงนำแล้วก็ผู้กำกับของภาพยนตร์

อาดำจันแยกโลกแตกยิน

โอ้ยหล่อไปอีก

แต่เปิดเปิดนิดนึงดีกว่าจะได้สบตากับคุณผู้ชมด้วยนะคะ

เรื่องนี้เนี่ยกำลังจะสื่ออะไรเป็นหนังแนวไหนคือหลายคนฟังชื่อแล้วแบบตกใจอะไม่เข้าใจในหนังเรื่องนี้ คือ
เขาจะไม่เปิดหน้าจริงใช่ไหม ใช่ใช่ครับ อันนี้เป็นเป็นเหตุผลส่วนตัว

แต่ว่าหนังแนวที่แบบดูแล้วเกิดประโยชน์ดูแล้วเกิดความสุข
เนี้ยผมคิดว่าเอออันนี้มันเป็นมุมมองใหม่ที่อยากจะนำเสนอ

เป็นหนังแนวที่คนดูแล้วเกิดประโยชน์และได้ประโยชน์จากมัน
ได้มุมมองได้แง่มุมความคิดจากมัน
แล้วหนังเรื่องนี้มันจะสื่ออะไร
ไปถึงคนดูคนดูดูแล้วแบบนอกจากประโยชน์แล้วจะได้อะไร
เชอรี่ฟังชื่อเรื่องขออนุญาตตอบแบบซื่อเลย
เป็นหนังผีเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อของศาสนาอิสลามอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ?

ยินเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตคู่ขนานที่เกิดขึ้นมากับมนุษย์
นะครับอ่าแล้วก็เราเนี่ยจะรู้เท่าทันยินหรือการโจมตีหรือการมุ่งร้ายของยินเนี่ยยังไง

ไม่ว่าจะเป็นศาสนาศาสนิกไหนก็ตามเนี่ย
สามารถเรียนรู้วิธีป้องกันยินได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ

จริงแล้วเนี่ยยินคืออะไร
ถ้าไม่ได้หมายถึงผีไม่ได้หมายถึงวิญญาณ

เป็นสิ่งสิ่งมีชีวิตที่เขาสามารถมองเห็นเราได้

ล่อลวงให้ เราทำทำความผิด บาปอะไร หลายอย่างเกิดการสูญ เสียผู้ สืบทอด
มันเหมือนเป็นจิตใต้สำนึกของคนเราหรือเปล่า

อ๋อมีมีชีวิตด้วยเหรอคะ เนี่ยใช่ใช่

นักแสดงนำของเรื่องนี้ต้องบอกว่า

เรื่องนี้คัดตัวท็อปคัดตัวเด็ดมาทั้งนั้นเลย

มีผมนะครับ มีพี่ต๊อกสุปกรณ์นะครับ
มีพี่ปู นะครับ อืม

หลายหลายคนเลยที่ที่เป็นเด็ดๆในการ

มาในระดับประเทศของเราแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ
พี่เต้ล่ะคะรับบทบาทอะไรใน

หนังเรื่องนี้เป็นหนังผีแน่เลย
จริงแล้วเนี่ยชื่อเรื่องนี้ก็บอกได้ประมาณหนึ่งนะฮะ

มีหลายประเด็นนะครับให้เราได้เข้าไปดู

เพราะว่าผมเองเป็นนักแสดงเป็นผู้แสดงนะครับ

เขาบอกว่ามีหลายตอนในเรื่องเดียว
แล้วแต่ละตอนมันแยกกันแบบชัดเจนเลยไหมคะ
หรือว่ามันมีการดำเนินเรื่องแบบสอดคล้องกันหรือเปล่า

เรื่องนี้จะเป็นความลับอะไรคะ
แม้แต่หน้าผู้กำกับยังเป็นความลับเลย

แต่มันเป็นคาแรคเตอร์ที่ถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
แต่มันเกี่ยวข้องกันครับ
มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่บางจุดถูกไหมคะ

คือพี่เต้การันตีหน่อยแล้วกันว่า

ความสำคัญอันหนึ่งที่ผมชอบที่ซีบอกบอกมาตลอดนะครับ
โปรโมทหลายที่รวมถึงที่นี่ด้วยนะครับ
คือความสำเร็จของการที่เราจะนำเสนอเรื่องราวต่าง

ไม่ใช่อยู่ที่ว่ามียอดเป็นร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างนั้น

ฟังจากอุดมคติอุดมการของพี่ซี
หนังเนี่ยอาจจะดูเข้าถึงยากหรือเปล่าพี่ซี
แล้วในเรื่องของยอดเงินที่แบบคนจะเข้ามาดูเนี่ย

หนังเราไม่คาดหวังผลตอบแทนกลับมาเหรอคะ?
จริงเราโอเคเราคาดหวังเรื่องผลตอบแทนนะครับ
แต่ว่าคือปริมาณเงินมันไม่สำคัญเท่าปริมาณความเข้าใจ
ถ้าสมมติว่าอ่าภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้าสมมติคนดูแล้วเนี่ยอ่า
สามารถส่งเสริมเรื่องสันติภาพหรือการอยู่ร่วมกันอย่างเข้าอกเข้าใจเนี่ย
พี่น้องชาวไทยทุกคนผมว่าอันนี้คือความสำเร็จในปริมาณของความเข้าใจ
ซึ่งมันซึ่งมันมีค่ามากครับ งั้นทิ้งท้ายกันนิดนึงนะคะ เชิญชวนให้แฟนๆไทยรัฐทีวี ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันหน่อยว่าหนังของเรามีความ

เรียกได้ว่ารายชื่อนักแสดงทุกคน

ถ้าเกิดมาปรุงเป็นอาหารจานนี้เนี่ย
เสิร์ฟขึ้นโต๊ะแบบดีอย่างแน่นอนนะครับ
เพราะฉะนั้นรอคุณผู้ชมไปพิสูจน์ฝีมือ

จะอร่อยเด็ดอย่างที่ภูมิกับเขาว่าหรือเปล่า

ชื่อภาพยนตร์เรื่องว่าอาดัมจันแยกโลกแตกยินค่ะ